การนางงามกันบ้างนะคะ คนนี้อยู่ในกระแสตลอดตลอดเลยสำหรับ น้ำตาลชลิตาค่ะ ล่าสุดนั้นก็มีดราม่าเข้ามาอีกแล้วคุณ เออนะคะ ไม่รู้ เธอจะเบื่อหรือเปล่านะคะคุณกับกระแสดราม่าเนี่ย เพราะว่านะ เธอเนี่ยไปให้ความคิดเห็นค่ะว่าไม่เห็นด้วยกับการที่คุณออน อืม อีกแล้วเห รอ โอ้โฮ
เพราะว่าไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยถึงขั้นเตรียมจะไปโห่ร้องนะคะ
แล้วก็เครื่องรองเท้าใส่เขาบอกขนาดนั้นเลยนะคะ
ใส่ถังน้ำตาลเนี่ยค่ะในวันอำลาตำแหน่งด้วยนะคะ
ซึ่งทางด้านสาวน้ำตาลเองค่ะก็ขอตอบกลับแบบนิ่งเลย
ว่าไม่ว่าเธอจะตอบคำถามแบบไหนก็มักจะโดนจับผิดอยู่เสมอ
เพราะฉะนั้นนะขอโฟกัสเรื่องการทำงานจะดีกว่าค่ะ

ถ้าวันนั้นมีจริงมันก็เป็นธรรมดาของคนที่ไม่ได้ชอบเรา
ไม่ได้รักเราอะค่ะตันก็ไม่ได้อยากไปใส่ใจอะไรมากมายอยู่แล้ว
คนรักเราก็มีไม่ใช่ว่าไม่มี
มันก็เป็นแบบว่ากลุ่มนึงที่แบบอาจจะไม่ได้รักเราอะไรอย่างนี้

ตานพูดไปหลายรอบแล้วแล้วเรื่องนี้มันก็ยืดเยอะมามากพอสมควรแล้ว

เพราะว่าต่อให้ตันพูดยังไงตันก็ดูแบบว่าคนเขาไม่รักตันเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้
สู้เราตั้งใจทำงานของเราทำหน้าที่ของเราในทุกวันแค่นั้นก็พอค่ะ
ต่อให้ตันพูดยังไงก็คนไม่รักยังไงก็ไม่รักเราไม่สามารถไปเปลี่ยนใจให้เขามารักเราได้ค่ะ
ตันอยากให้มันจบไปเพราะมันก็ใกล้จะอำลาตำแหน่งแล้ว
แล้วอีกอย่างหนึ่ง ปี สองพันสิบเจ็ด ก็จะมาแล้วก็อยากให้ไปโฟกัสตรงนั้น
นั่นแหละค่ะดราม่าเกิดหลาย ๆ เรื่องเข้านะคะ
ตอนนี้ค่ะเธอเริ่มใช้ธรรมะนะคะมาสงบจิตสงบใจมากขึ้นค่ะ
ที่สำคัญค่ะบอกโอ๊ยพี่ค่ะอย่ามาโฟกัสเรื่องหนูเลยค่ะ
โฟกัสเรื่องนางงามคนใหม่ดีกว่าเพราะว่าสิบเก้าเดือนนี้สิบเก้าที่จะถึงนี้ค่ะ
เขามีการเปิดรับสมัครแล้วนะจ๊ะแค่เพียงวันเดียวเท่านั้นค่ะคุณ
เออเป็นธรรมดานะพอเริ่มดังก็เริ่มที่จะมีดราม่าเข้ามาติดเลยนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันว่านางงามคนต่อไปจะมีดราม่าแบบน้องน้ำตาลชะลิตาของเราหรือเปล่านะคะ